คืนวันอังคารที่ผ่านมาช่วงสองทุ่มครึ่งค่ะ
มีวัยรุ่นถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
หลังจากที่ไปรับประทานหมูกระทะกับเพื่อน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์จะมาส่งเพื่อน
และจุดนี้เป็นช่วงสามแยก
โค้งบ้านโพนแขนตำบลหนองบัว

จุดนี้แหละมีวัยรุ่นมาดักทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งไปถึงค่ะไปพบผู้บาดเจ็บ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงชื่อวนายคมสรรหลักกล้าอายุสิบแปดปีค่ะ
นอนหมดสติเจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจ
แต่ว่าเสียชีวิตค่ะ
จากการสืบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายไปนั่งทานหมูกระทะกับเพื่อนผู้หญิง
หลังจากนั้นค่ะเพื่อนผู้หญิงบอกว่าไปส่งที่บ้านหน่อยสิ
ผู้เสียชีวิตก็เลยอะซ้อนท้ายกันมามากันสามคนค่ะซ้อนสามมา
หลังจากนั้นมาถึงจุดเกิดเหตุไปเจอกลุ่มวัยรุ่นเจ็ดคน
ดักรอเรียกให้หยุดรถแล้วกลุ่มวัยรุ่นนี้ก็เข้ามาเลย
รุมทำร้ายร่างกายผู้เสียชีวิตเลยเนี่ยนะคะจนสลบ
หลังก่อเหตุชุดสืบสวนนำกำลังออกไปติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่น
จับมาได้ทั้งหมดแล้วนะคะทั้งกลุ่มเลยเจ็ดคนเอามาสอบปากคำเพิ่มเติม
พ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายกับลูกแบบนี้
เคยเห็นแต่ในข่าวลูกชายไม่น่าจะอายุสั้นแบบนี้
แล้วสิ่งที่ครอบครัวสงสัยคือมาฆ่ากันทำไมมาทำร้ายร่างกายทำไมมาตีทำไม
อยากให้นำตัวคนกระทำความผิดมาขอขมาศพถ้าไม่มาขอขมาศพ
ครอบครัวก็จะไม่เผาค่ะ
ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตก็ตั้งข้อสังเกตอีกเรื่องหนึ่งนะ
ว่าการกลับมา มาถึงจุดนี้แล้วมาถูกรุมทำร้ายร่างกาย
ก็เป็นเพราะเพื่อนผู้หญิงร้องขอให้มาส่งที่บ้าน
เป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเปล่าเพื่อนของหลานหรือเปล่า
ที่ลวงให้ไปถูกรุมทำร้าย
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่างได้นะคะ
เพราะเกรงว่าจะเสียรูปคดีต้องรอสอบปากคำทั้งหมด
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้สอบปากคำไปเรื่อยเจ็ดคน
คนรับสารภาพแล้ว
เบื้องต้นตั้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายค่ะ